ท่ามกลางการแข่งขันกีฬานะครับก็ยังสามารถไปได้ที่

โดยวันนี้ในช่วงเช้าเนี่ยนักเทนนิสสี่สาวก็มีโอกาสได้เห็นแสงแรกของประเทศไทยแล้วก็มีการทำบุญ
กันตามธรรมเนียมอยู่แล้วครับติดตามรายงานได้จากคุณมนุชาเจอมู
ครับ อรุณสวัสดิ์ยามสายจากริมชายหาดหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสนะคะ
ขณะนี้นักท่องเที่ยวทั้งไทยและชาวต่างชาติ
ก็เดินเล่นและเลาะริมชายหาดกันอย่างมีความสุขค่ะ
แต่เมื่อเวลาเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาณบริเวณนี้
นักเทนนิสระดับโลกได้เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ค่ะ นายสุวัฒน์ ลิปตพัลลภนายกสมาคมกีฬาเทนนิส ลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำสองนักเทนนิสได้แก่แองเจลิกเคอร์เบอร์มือสิบของโลกชาวเยอรมนี และซาร่าเอรานีมือยี่สิบของโลกชาวอิตาลีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์วัดเขา
ลั่นทมจำนวน ห้า รูป บริเวณชายหาดหัวหินหน้าโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลรีสอร์ทหัวหิน ท่ามกลางแสงแรกของวันส่งท้ายปีค่ะ ในช่วงเทศกาลที่สำคัญเนี่ย เราก็จะ
มีการทำบุญตักบาทนะครับสำหรับอาหารให้กับพระ
ก็บอกกับเขาว่าเนี่ยมาเมืองไทยแล้วนะ
คุณตักบาทแล้วอยากได้อะไรในชีวิต
ก็ขอพรนะครับโดยเพราะพวกนักเทนนิสเนี่ย
เขาคงอยากได้แชมป์ได้แชมป์แกนแลม
จากนี้ไปก็จะแข่งออสเตรเลียนโอเพ่นกัน
ผมก็บอกเขาว่าก็ขอพรพระด้วย

สำหรับการแข่งขันวันนี้รอบรองชนะเลิศคู่แรก
แต่ก่อนหน้านั้นพวกเธอจะได้ดวนฝีมือการปรุงผัดไทยและต้มยำกุ้ง

รวมถึงช่วงหลังการแข่งขันเทนนิสค่ำคืนสุดพิเศษ
เทนนิสจะเข้าร่วมชมการจุดพลุบนเรือกลางทะเล
เพื่อเฉลิมฉลองวินาทีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันสิบ
จะปรากฏเป็นแสงสว่างสวัยในค่ำคืนนี้นะคะ
ซึ่งบรรยากาศทั้งหมดรวมถึงจุดหัวใจสำคัญ

ซึ่งห่างจากจุดนี้ประมาณสามร้อยเมตรออกไปนะคะ
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ

รายงานจากอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์